เราจะมารวบรวมภัยพิบัติที่เกิดขึ้น
แต่ละจุดทั่วทุกมุมโลกตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมา
มีจุดไหนบ้างอยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันดีนะครับ
เช่นเคยครับเรื่องของสภาพอากาศนั้นตอนนี้

เราไปเริ่มที่จุดแรกกันก่อนนะครับ
เป็นปัญหาเรื้อรังมานานที่เม็กซิโกนะครับ
ขณะนี้เองนะครับที่เม็กซิโกมีนโยบายใหม่นะครับ
ให้มีการปลูกต้นไม้ สิบแปด ล้านต้น
ในกรุงเม็กซิโกซิตี้และปริมณฑลครับ

โครงการนี้เป็นการฟื้นฟูป่าครั้งประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับ
เพื่อทำให้เขตมหานครกลับมามีพื้นที่สีเขียวอีกครั้ง
หลังต้องเผชิญกับภาวะมลพิษทางอากาศ
ครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบศตวรรษ

ซึ่งต้องออกมาตรการกำจัดยวดยานพาหนะที่แล่นตามท้องถนนวันละ ห้าจุดสี่ ล้านคัน

อากาศมีโอโซนรวมไปถึงก๊าซพิษต่างๆ

จึงทำให้อุณหภูมินั้นสูงที่สุดเป็นประวัติการ

ทางการมีการเปลี่ยนรถแท็กซี่กว่า หนึ่งพัน คันครับ
ให้กลับมาเป็นรถไฮบริด
เพื่อที่จะลดภาวะมลพิษในอากาศ

จนทำให้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า
ยี่สิบ คนไร้ที่อยู่อาศัยอีก เจ็ดหมื่น คน
เพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำนำมธา
สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเป็นอันตราย

ประชาชนนับแสนต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิงครับ

มีรายงานเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เอกวาดอร์ครับ

ในบริเวณชายฝั่งทางที่ตะวันออกเชียงเหนือ

แผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่มีการเตือนภัยซึนามิ
ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกครับ

สรุปยอดรวมมีผู้เสียชีวิตจากพายุลูกนี้

ซึ่งพายุลูกนี้เองได้มุ่งหน้าเข้าสู่
ไต้หวันในวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา

ทำให้ประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน

ขณะที่พื้นที่บางส่วนของเกาะต้องเผชิญกับลมแรงที่สุด

ก่อนที่จะเคลื่อนที่ไปต่อบริเวณมณฑลฝูเจียน
ในช่วงวันเสาร์มีรายงานผู้เสียชีวิต

ศูนย์หาย หก คนครับสร้างความเสียหาย
ทางเศรษฐกิจโดยตรงประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ

แล้วก็มีคลื่นสูงโดยเฉพาะบริเวณ
เกาะคอเขาตะบนตะกัวป่าครับ
ที่นี่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

และบริเวณตามชายหาดที่อยู่ใกล้เคียงครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้บ้านเรือนประชาชน
อยู่ริมชายหาดนั้นพังไปสามหลังเลยทีเดียว
ในขณะที่ตำบลปากทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
ก็เจอน้ำป่าทะลักเข้าท่วมสวน
แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนเกือบทั้งหมู่บ้านนะครับ

ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก

ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบนอุทยาน

เจ้าหน้าที่อุทยานไม่อนุญาตให้เด็กลงเล่นน้ำเด็ดขาด
เพื่อความปลอดภัยพร้อมกับติดป้ายเตือน

ยังคงต้องจับตากันต่อไปแน่นอนครับ

ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยลด
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ